เริ่มมาที่ความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยนะครับ
วันนี้สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
ก็บอกว่าจะมีการประกาศรายชื่อนักเตะชุดชัยหน้าครับออกมาในสัปดาห์หน้า
สมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับได้มีการประชุมหารือการเตรียมทีมชาติไทยนะครับ
โดยทีมชุดใหญ่จะมีโปรแกรมชัยนะครับ สองพันสิบเก้า ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า มีนาคม
ผลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมเปิดเผยว่าจากการหารือนะครับ
ดังนั้นคนที่เข้าข่ายเล่นได้ทั้งสองชุดนะครับไม่ว่าจะเป็นสุประชัยใจเด็ดอานนท์อมรเลิศศักดิ์
เปิดเผยว่าจะประกาศรายชื่อเบื้องต้น สามสิบ คนให้สื่อมวลชนรับทราบประมาณวันที่ ห้า มีนาคม
ก่อนจะตัดตัวให้เหลือ ยี่สิบสาม คนนะครับในวันที่ สิบสี่ มีนาคม
โดยใน สามสิบ คนนะครับก็จะมีนักเตะหน้าใหม่อยู่บ้าง รวมถึงบางคนก็เป็นผู้เล่นที่กลับมาติดทีมชาติอีกครั้ง
ผู้เล่นที่มีชื่อก็จะพิจารณาจากผลงานในสนามทั้งสิ้นนะครับ
ส่วนนักเตะที่ค้าแข้งในต่างแดนนะครับไม่ว่าจะเป็นชนาทิพย์ธิติพันธ์ธีรทรรวมทั้งกวินธรรมสัจจานันท์นะครับ
ไม่สามารถลงฝึกซ้อมได้นั่นคือแค่ตรงนั้นจริงแล้วเราเราเรียกเขามาอยู่แล้วทั้งทั้งสามคนก็ไม่มีปัญหาแล้วครับ
ผมคิดว่ามันมันน่าจะแตกต่างแน่นอนเพราะว่าเขาอาจจะมีการเพราะโค้ชเขาก็เปลี่ยนนะครับ
แล้วก็เขาอาจจะดูแล้วน่าจะมีการปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะครับที่บางคนอายุเยอะเพื่อเพื่อเปลี่ยนถ่ายนักเตะสายเลือดใหม่
ผมคิดว่า อย่างน้อยแท็กติกมันก็น่าจะยังยังคงไว้บ้างนะครับเพราะว่าตัวผู้เล่นตัวหลักๆก็น่าจะยังอยู่เหมือนเดิมครับผม
ใช่นะครับ สองพันสิบเก้า นะครับ ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง จะถ่ายทอดสดให้ชมนะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนะครับ ไทยเจอกับจีนเจ้าภาพเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาที ส่วนวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนะครับ ถ้าไทยชิงอันดับ สาม จะถ่ายทอดในเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบห้านาที ส่วน หากว่าทีมชาติไทยเข้าชิงนะครับ จะถ่ายในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาที
ช่วงเย็นวันนี้นะครับนักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยจะลงเตะในศึกไซปลัสครับนัดที่ สอง กลุ่มบีเจอกับเม็กซิโก
หลังจากเกมแรกโชว์ฟอร์มดีนะครับชนะฮังการีมา สี่ต่อ ศูนย์